หัวใจมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะใช่
น้องสาวไปแซวพี่สาว

แฟนของพี่แซวไปแซวมาพี่ไม่พอใจไปหยิบมีดมาครับ
ความมีดมาต้องการจะขู่แต่มีการแย่งมีดไปแย่งมีดมา

คุณขวัญคุณผู้ชมนิ้วก้อยมือซ้ายเกือบขาด

กันเรื่องแฟนถึงขั้นว่าเลือดตกยางออก

จริงแล้วเราเบอร์หน้าเอาไว้แต่เอาเป็นว่าพอจะเห็นลาง

หยดเลือดหยดเต็มพื้นบ้านเต็มไปหมดเลยครับ

เหตุว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายก็ไปตรวจสอบ
บ้านเช่าหลังนี้ครับ อยู่ภายในชุมชนคลองขุดพัฒนาใน
พื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับอย่างที่เห็น
นะฮะมีหยดเลือดคราบเลือดกระจัดกระจายครับเปลือเปื้อนสิ่งของ
เนี่ยฮะถังน้ำแข็งก็มีคราบเลือดหยดเลือดหยดอยู่ตรงนี้
คนเจ็บสองคนคนแรกเนี่ยชื่อว่านางสาวเกษราอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็น
น้องสาวคนก่อเหตุ บาดเจ็บนิ้วชี้มือขวา นิ้วก้อยมือซ้าย อีก
คนที่บาดเจ็บก็คือตัวของพี่สาวอะครับชื่อว่านางสาว
วารุณีอายุ สามสิบเจ็ด ปี ใบหน้าบวมปูดทั้งตาข้างซ้ายทั้งปากเนี่ยเจอ
บวมเป่งเลยฮะเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วส่งตัวไปรักษา ในห้อง
นอนของทั้งคู่ครับไปเจอปลอกมีดสีดำและมีดปลายแหลมตำรวจ
ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนี่ฮะของกลางที่เจอ คุยกับ
คนเป็นน้องก่อนนางสาวเกษรา ที่มีแผลทั้งที่นิ้วก้อยข้าง
ซ้ายแล้วก็นิ้วชี้ข้างขวานะครับเธอบอกว่า คนที่ทำให้เธอ
เจ็บเนี่ยก็คือพี่สาวแท้ของเธอนั่นแหละสาเหตุเพราะว่าตัว
เธอไปแซวพี่สาวเรื่องที่คบหากับผู้ชายไปแซวแฟนพี่เขา
ไงพี่สาวเลยไม่พอใจก็เลยคว้ามีดออกมาแล้วก็ทะเลาะกัน
แย่งมีดกันไปกันมาจนบาดเจ็บตอนที่เธอเล่าให้ฟังมีอาการ
คล้ายเหมือนคนเมาด้วยครับ
เธอก็เล่าแบบนี้นะฮะอาจจะยังงงหน่อยนะแต่ว่าเอาเป็นว่า
เธอบอกว่าก็ไปแซวพี่สาวแหละเรื่องแฟนแล้วเขาก็โมโหก็เลยเอา
มีดมาฟันเธอบอกว่าพี่เอามีดมาฟันก็เลยไปถามว่าตกลง
แล้ว เอามีดไปฟันน้องจริงๆเหรอเนี่ยด้านพี่สาวครับนาง
สาววรุณีบอกว่าไม่ได้ฟันแค่เอามีดมาขู่เฉยเธอเนี่ยนอนอยู่
ในห้องดีน้องสาวชอบมาต่อมาว่า เลยทะเลาะกันน้องสาวมา
ซวมาต่อว่าเธอเลยทะเลาะกันและหยิบมีดมาขู่และมีการ
ยื้อแย่งก็เลยบาดเจ็บส่วนเรื่องทางคดีนั้นด้วยความที่ทั้ง
สองคนเป็นพี่เป็นน้องกันครับและมักจะทะเลาะกันอยู่บ่อย
ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้ไปรักษาตัวให้หายก่อนก็แล้วกัน
หายดีเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนิ่งแล้ว
คุณจะเอายังไงกันก็มาบอกตำรวจ
ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นี่ครับเรื่องหัวใจมันละเอียดอ่อนจริงนะฮะ
แต่เป็นพี่น้องกันรักกันไว้ดีกว่านะ